รื่องนี้ค่ะเกี่ยวกับการขายสลากออนไลน์เนี่ย
จะมีอะไรที่เป็นเบื้องลึกเบื้องหลังไหม

ติดตามได้นะคะกับอาจารย์สุภาพในขีดเส้นใต้เมืองไทย

สวัสดีครับคุณกอล์ฟครับคุณน้ำแข็งครับ
ข่าวนี้เป็นข่าวใหญ่มาตั้งแต่ต้นสุดสัปดาห์ไอ้ปลายสัปดาห์
ต่อเนื่องมาจนถึงวันนี้
เป็นข่าวที่คุณเสกสกลอัตถาวงศ์

พร้อมด้วยผลตำรวจโทสุรเชษ
ในฐานะรองประธานกรรมการ
นำกำลังเข้าตรวจค้นบริษัทมังกรฟ้า
ลอตเตอรี่จำกัดเจ้าของแพลตฟอร์มมังกรฟ้า
เหตุผลของการตรวจค้นก็คือ
บอกว่าเป็นต้นตอทำให้สลากแพงนี่ข้อที่หนึ่ง
ข้อที่สอง เพื่อตรวจสอบหาเจ้าของโคต้าสลาก
กว่าสองล้านฉบับ เพื่อตัดสิทธิ์การเป็นตัวแทนจำหน่ายตลอดชีวิต
ข่าวนี้มีคำถามมากมายหลังปรากฏการณ์นี้
ถ้าจะเอาผิดข้อหาขายเกินราคา
แล้วที่ขายกันทั่วบ้านทั่วเมืองเกินราคาทั้งนั้นจะว่ายังไงเรื่องที่หนึ่ง
ประเด็นถัดมาก็คือว่า
มีบทวิเคราะห์ ที่เป็นเบื้องหน้าเบื้องหลังว่า
บิ๊กโจ๊กแท็กทีมเด็ดปีกมังกรฟ้า
กับตำนานห้าเสือกองสลาก
ผมขออ่านเรื่องนี้ให้ฟังนิดหน่อยว่า
สิ่งที่หลายคนกำลังสนใจก็คือชุดปฏิบัติการพิเศษ
จะสอบสวนขยายผลเครือข่ายค้าสลากเกินราคา
ไปจนถึงพวกขาใหญ่ในวงการสลากกินแบ่ง
จนไปแตะหม้อข้าวชามใหญ่ของคนดัง
เครือข่ายนักการเมืองคนมีสีหรือไม่
เพราะเครือข่ายธุรกิจค้าหวยขายสลากกินแบ่ง
เป็นที่รู้กันว่ามีผลประโยชน์มหาศาลแต่ละเดือน
และธุรกิจนี้คงไม่ได้มีแค่บริษัทมังกรฟ้า
ที่มีธุรกิจในขุมข่ายร่วมสองร้อยแห่ง
เรื่องนี้ในทางการเมือง
ถ้ารัฐบาลทลายเครือข่ายค้าสลากแพง
จนทำให้ลอตเตอรี่ทั่วประเทศขายไม่เกินแปดสิบบาทได้
จะถือว่าเป็นผลงานของรัฐบาลบิ๊กตู

นี่แล้วล่าสุดสิบโมงที่ผ่านมาวันนี้
คณะกรรมการชุดนี้ไปค้นบริษัทอีกแห่งหนึ่งครับ
ที่สุขุมวิทย์สามสิบหก
เป็นรายใหญ่ใกล้เคียงกับมังกรฟ้า
เพราะมีสลากตุนไว้เป็นล้านฉบับ
เรื่องนี้จะขอพูดคุยกับคุณเสกสกลอัตถาวงศ์
ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรีหน่อย
สวัสดีครับคุณท่านผู้ช่วยครับ
สวัสดีครับคุณสุภาพครับสวัสดีครับ ครับ
งานนี้ถูกวิเคราะห์ว่า เป็นการเด็ดดวงดาวให้หนาวไปถึงดวงเดือน
คือปฏิบัติการสาวหาต้นต่อ ทลายรัง
คำถามคือ จะเอาจริงหรือว่าแค่ขู่ให้เขาหมอบครับ
ผมเรียนที่สุภาพและก็ทางท่านผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับว่า จริงเนี่ยท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประ ครับ
ยุทธ์จันโอชาเคยสั่งการไปตั้งแต่ยุคคสชแล้ว
ให้ พลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์เนี่ยหรือบิ๊กแดงเข้ามาแก้ไขนะครับให้แปดสิบบาทในระดับหนึ่ง
ก็ทำในขณะนั้นทำได้ดีครับมีแปดสิบปากในระยะหนึ่งแล้วก็ห้าเสือก็หมดไป
เสือนี่คือบริษัทยักษ์ใหญ่ห้าเสือที่ได้ผลประโยชน์มายาวนาน
ในระบบเนี่ยในในรวมทั้งหมดประมาณหนึ่งร้อยล้านฉบับ น่าจะคุมได้ น่าจะคุมได้
แต่ผลปรากฏว่ากลายเป็นเสือแฝงครับ เสือแฝงก็คือการเล่นแร่แปรธาตุ อืม
มีการเอาสมาคมหรือมูลที่บางสมาคมที่ไปจดตั้งจัดตั้งตามระเบียบกรมการปกครองเนี่ย
คนตาดีไปจดก็มีอะไรอย่างเงี้ยมีเป็นพันสมาคมอยู่ในระ
ซึ่งเราจะมีการตรวจสอบคัดกรองอันไหนของจริงไหนของจริงของดีของทำเพื่อการกุศลทำ

หรือเอามาซ่อนหรือเอามาใส่ไว้เนี่ยเราต้องตัดออก
และคัดกรองเอาของจริงเข้ามา อืม รวมถึงระบบ
รีว่ามีการไปเอาชื่อชาวบ้าน
มาสวมสิทธิ์ไหมถ้าเกิดเอาชาวชื่อชาวบ้านมาสวมสิทธิ์
และชาวบ้านเป็นไม่ตัวตนจริงคัดกรองแล้วไม่ใช่มี
ตัวตนจริงมีนายทุนแสงเสือ
วงไปเอารายชื่อชาวบ้านมาส่งชื่อทั่วประเทศเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดมีทุกจังหวัดนะครับ เราก็มาตรวจดูถ้ามีตัวตนจริงเอาขายจริงแล้วอยู่ในราคาแปดสิบบาทจริงเรื่องการการตั้งกติกาแปดสิบบาทเดี๋ยวค่อย
แต่ว่าถ้าเรารู้ว่ามีการสวมสิทธิ์เราก็ตัดออกไป มันไม่เข้าทางพวกเสือแฝงเสือเสือเล่นแร่แปรธาตุ ประเด็นคือ
ผมขัดจังหวะนิดเดียว ประเด็นมันบอกว่าบริษัทเหล่านี้
มีจดทะเบียนจัดตั้งกันเร็วนี้แหละปีหกสามหกสี่นี่แหละ
หลังจากที่คสชสั่งการไปแล้วอ้าวแล้วตรงนี้มันเกิดขึ้นมาใหม่ได้ยังไง
ผมบอกแล้วทางที่ดีทางจริงเนี่ยบริษัทเหล่านี้มันเกิดขึ้นได้
แต่ลักษณะการเกิดลักษณะของพวกนี้เนี่ยมันก็อย่างที่ผมบอก
หลังจากนั้นแล้วพอเขาเขาถูกตัดห้าเสือถูกตัดโควต้าออกไป
เขาก็ไปเล่นวิธีการเพื่ออาจจะผมคิดว่าอาจจะนะพี่สุภาพนะ
อาจจะให้บริษัทเหล่านี้ตั้งขึ้นมาเพื่อรองรับรองรับจากไหนที่รถที่สุภาพ
ลองนับจากไอ้โคต้าคนที่ได้อะจากกลุ่มที่ผมพูดมาตั้งแต่แรก
เอามาใส่บริษัทไงมาเพื่อมาขายแพงไง

เตรียมไว้แล้วเนี่ยเอามาใส่ในบริษัทที่ตัวเองจะตัดตั้งไว้ที่มีส่วนร่วมหรือรู้เห็นเป็นใจกันก็แล้วแต่ คือ
ก็กลับไประบอบเดิมก็กลับไประบอบเดิม
มันก็เหมือนไม่ต่างกับที่บริษัทห้าเสือเดิมเคย จดทะเบียนตรงนั่นแหละ
คือคุณเสกสกลกับผมเนี่ย เราอยู่ในช่วงเวลาที่ได้ผ่านได้เห็นว่า
มีความพยายามจะทลายรังแบบนี้มาหลายครั้งแล้ว
แต่ว่าสุดท้ายมันก็กลับมาใหม่สุดท้ายก็มากลับมาใหม่
เอาคราวนี้เอาอีกแล้ว คำคำถามก็คือคำถามก็คือว่าเอาจริง ครับ
เอาจริงครับท่านครับผมบอกแล้วนี่นะผมบอกท่านนายกไปแล้วเมื่อเช้าก็ได้กราบเรียนท่านนายกรัฐ
เข้าไปกราบรายงานท่านว่า
งานนี้ต้องเอาจริงครับท่านนายกบอกว่าท่านเองเนี่ย
หลังจากที่ได้สั่งการตั้งแต่ยุคคสชท่านก็เฝ้าติดตามหาแนวทาง
ทำไมถึงขึ้นราคาสูงขึ้นไปอีกทั้งที่สั่งการไปแล้วท่านสั่งการไปแล้วทำไมกลับมาเหมือนเดิมอีก
ท่านก็ใช้เวลาในการจนต้องมีคำสั่งคณะกรรมการชุดที่
พวกผมเป็นคณะกรรมการลงมาแก้ไขปัญหามีท่านรัฐมนตรีอนุชา
ผมบอกว่าถ้าไม่ทำจริงก็ไม่จบหรอกครับ
มันก็เข้าทางเสือรอยเสือเดินยังไงรอยโจรเดินยังไง
มันก็เข้าทางเดิมครับเพียงแต่ว่ามันเปลี่ยนรอยเดินนิดเดียวแค่นั้นเองนะครับ รายงาน แล้วถ้าถ้า
นายกฟัง ถ้าตามรอยแล้วไปเจอไปเจอตอใหญ่เอาอยู่
ท่านบอกเลยนะท่านนายกบอกผมเมื่อเช้าอย่าว่าแต่ตอน
รมดาเลยก็ ตอ ตอปิโดก็จัดการเลย
ไม่มีอภิษฎชนและไม่มีเจอที่ไหนจัดการไม่ต้องสนใจใคร
เอาให้ชาวบ้านเอาให้คนบริสุทธิ์เอาให้มูลนิธิให้คนตาบอดให้กลุ่มก่อบาง
เอามาให้เกิดประโยชน์ต่อประชาชนให้มากที่สุด
และสำคัญคือให้พี่น้องประชาชนไม่ไม่ต้องได้รับผลกระทบ
ไม่ต้องพี่น้องประชาชนที่ซื้อแพงทำให้ได้ทำให้จบ
แนวทางไหนรีบนำสรุปเหนือปัญหา

สมมุติว่าเจอต่อไม่กลัวต่อ

แล้วสุดท้ายขึ้นมามาเกียร์เสีย
มา ญาติดีกันใหม่แล้วทำไง ไม่มีครับ
ผมมั่นใจในในในความในความเป็นภาวะผู้นำของ

ผมมั่นใจคนอย่างพลเอกประยุทธ์ท่านไม่ได้สนใจการเมืองในประเด็นเหล่านี้ท่านสนใจ
อันไหนที่จะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนอะไรที่จะทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยไม่
คำถามสำคัญ คือบุกไปทะลุยลังกันแบบนี้แล้วเนี่ย
ขายอยู่ในกรอบราคาที่ไม่เกินกำหนดเนี่ย
มันจะส่งผลไปถึงตรงนั้นได้ไหม
ผมกลับมองมุมมองของผมส่วนตัวนะพี่สุภาพ มุมมองของผมเนี่ยไอ้การไล่จับกุมเนี่ยก็เป็นหน้า
ที่ของที่ชุดเฉพาะกิจที่ผมรับผิด

การเชือดไก่ให้ลิงดูก็มีความจำเป็น
การจะตัด ตอนนี้เนี่ยการจะตัดระบบ ขายทางออนไลน์ของพวกกลุ่มพ่อค้าที่ขายแพงเนี่ย
ซึ่งผิดกฎหมายเราก็ต้องดำเนินการไป
แต่มันไม่ใช่เป็นการแก้ปัญหาที่ต้นเหตุ
เหล่านี้มันต้องต้องทำให้เขาขายไม่ได้อะ
ต้องให้เขาให้เขาไม่สามารถเอามาขายได้

ผมมีแนวทางต้องทำให้เขาเอาขายไม่ได้หรือต้องทำให้เขามาถูกขายให้ถูกต้องก็คือ
ทำให้เขามีใบอนุญาตขายได้แค่แปดสิบบาทเท่านั้น
ให้อยู่ในกรอบแปดสิบบาทเกินแปดสิบบาทไม่ได้เลย
โดนกฎหมายต้องเขียนกฎหมายให้รัฐคุณต้องออกกฎหมายเพิ่มเติม
ทั้งโทษทางอาญาทั้งแพ่งนะครับติดคุกติดตารางได้หมดอะกฎหมายก็
ทีนี้ ไอ้ปฏิบัติการแหวกย่าให้งูตื่นเนี่ย
เราจะเอาโทษอะไรเขาได้บ้างกับมังกรฟ้าหรือ

วันนี้วันนี้วันนี้เฉพาะเมื่อเช้าสี่ล้าน สี่ล้านสี่แสน เอาเอา

แจ้งข้อหาเอาเอาผิดเขาข้อหาอะไร
อันดับแรกคือนะครับคุณคุณคุณ
ยังไงก็ผิดครับเราก็ให้ทางตำรวจได้ทำเรื่องถึงกระทรวง
แต่ว่าโทษมันโทษมันจิ๊บจ้อยมากนะมันไม่
ยังครับยังไม่ถึงนั้นยังไม่ถึงขั้นนั้นข้อที่สี่ อันนี้โทษแรงข้อที่สี่ผมกำลังจะพูด

อันที่สี่นี่คือแรงที่สุด
คือคุณไปปิดบังหน้าบาร์โค้ด
คุณไปปลอมแปลงเอกสารสลากกินแบ่งรัฐบาล
ใครซื้อแล้วมันจะมีซื้อได้ครั้งเดียว

มาใช้เวียนหรือเปล่า คุณใช้เวียนพอคุณใช้
มวยกี่รอบกี่รอบ เข้า ข้อหาฉ้อโกงเข้าหาหลอกลวงต้มตุ๋นเข้าหาเว็บพนันออนไลน์ และ สุดท้าย ก็จะ เข้าสู่ อืม อืมอืม โอเค เอาละเว เวลาหมด ขอคำถามคำถามเดียวมั่นใจ
ว่าจะถึงต้นต่อไหม ผมว่าไม่ได้ถึงต้นตอหรอกผมก็ได้ขุดเง่าเลยนะครับ ขุดเง่ารากต้นไม้ต้นตอใหญ่เลยนะครับ เอาละ ครับ

นี่คือเรื่องของข่าวใหญ่ที่ต่อเนื่องมาตั้งแต่วันศุกร์วันเสาร์มาจนถึงเที่ยงวันนี้ครับ

ขอบคุณอาจารย์ครับผมเชื่อว่าประชาชนใจจดใจจอดกับเรื่องนี้
และชอบคำหนึ่งที่บอกว่าถึงแม้จะเจอต่อและเป็นตอปิโดก็ต้องจัดการให้ได้